คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะวันอากาศเย็นๆนะคะชอบจังเลยอากาศแบบนี้
พออากาศดีอะไรอะไรก็ดีดีไปหมดเลยในขณะที่บาง
ส่วนอาจจะบอกว่าอืมหนาวกว่านี้ได้อีกค่ะหนาวกว่า
นี้ได้อีกเอ่อจริงเท่านี้ก็กำลังสบายตัวดีนะคะ
ในอีกโซนหนึ่งค่ะ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น อัฟกานิสถาน ใช้
คำว่าหนาวมรณะเลยอะคือหนาวหนักมากนะคะบางที่ติดลบ
ห้าสิบสาม บางที่ติดลบสี่สิบเอ็ดบางที่ติดลบยี่สิบ
เขาบอกว่านี่คือความหนาวในรอบห้าสิบกว่าปีนะคะ
ที่เกาหลีโอ้โหเจอแบบนั้นก็หนักหนานะเริ่มมีผู้เสีย
ชีวิตเป็นร้อยคนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบางทีความพอดี
ประมาณนี้ก็เอาหน้ากำลังอุ่นๆสบายๆหนาวบ้างร้อนบ้าง
ค่ะ ช่วงเวลาที่เราสามารถจะแลกเปลี่ยนกันได้ ใครมีปัญหา
ได้ในทุกช่องทางโซเชียลของไทยรัฐออนไลน์วันนี้เป็น
คำถามที่จะว่าแปลกก็แปลกแต่พี่อ้อยไม่รู้สิคิดว่า
มันน่าเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะคะลองฟังคำถามดู
แต่นี่คือคำถามที่น่าจะพูดว่าแปลกที่สุดตั้งแต่เคย
มีคนถามมาอะลองดูนะคะว่าคำถามคืออะไร สวัสดีค่ะ
หนูชื่อชนนะคะที่ผ่านมาหนูมีแฟนคนแรกแล้วก็คนเดียว
มาตั้งแต่มหาวิทยาลัยคบกันได้เกือบสามปีความทรงจำดี
ของเรามีเยอะเลยค่ะพี่แฟนชนเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย
ไม่เคยทำเรื่องไม่ดีหรือว่านอกใจเลยสักครั้งช่วงเวลาที่
คบกันก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือเรียนจบเราจะทำงานเก็บ
ทุกอย่างอย่างดิบดีจนปีที่สี่แฟนต้องไปฝึกงานใน
จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันตกค่ะเราก็เลยต้องห่างกันแต่
ก็โทรหากันทุกเช้าที่ตื่นแล้วก็ก่อนเข้านอนเพื่อ
วันนี้เนี่ยต้องเดินทางไปอีกจังหวัดกับหัวหน้านะคิดว่าน่าจะกลับดึกมากซึ่งเราตกลงกันว่าถ้าห้าทุ่มเขาไม่โทรมา
ชนจะนอนไปก่อนได้เลยและตอนเช้าค่อยคุยกัน
ทั้งวันก็ใช้ชีวิตปกตินะคะแต่พอตกดึกรู้สึกแปลก
รอเขาถึงห้าทุ่มก็ยังไม่โทรมาหาก็เลยตัดสินใจเข้านอน
แต่คืนนั้นเนี่ยจิตใจมันกระวนกระวายหลับก็ไม่สนิทสะดุ้งตื่นตลอด
โมงเช้าก็เลยโทรหาเขาค่ะ
จะบ่นให้ฟังว่าไม่ได้คุยกันแค่คืนเดียวเนี่ยเรานอนไม่หลับเลยนะ
แต่พอโทรไปปั๊บมือถือปิดเครื่อง
พยายามโทรหาเขาจนถึงสี่โมงเย็นค่ะถึงจะโทรติด
แต่คนที่รับสายกลายเป็นพี่สาวของเขา
และเขาก็แจ้งว่าแฟนของชนเสียชีวิตแล้วนะคะตั้งแต่ตีหนึ่ง
สาเหตุมาจากคนขับหลับในชนเข้ากับแบรีเออร์
แล้วก็พลิกคว่ำจนทำให้แฟนชนที่นั่งข้าง
คือนั่งข้างคนขับ ร่างกระเด็นออกไปออกจากรถแล้วก็เสียชีวิตคาที่

ส่วนคนอื่นที่ไปด้วยบาดเจ็บสาหัส
วินาทีนั้นหนูหูอื้อไปหมดใจมันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา
กรีดร้องจนพี่ที่เราไปฝึกงานเขาตกใจและภาพก็ตัดไปเลยค่ะ
มาอีกครั้งคิดว่าชนแค่ฝันแต่พอมองรอบตัว
มีคนมายืนมุงแล้วก็คอยประถมพยาบาลเราทำให้ชนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ความฝัน
เสียแฟนไปแล้วจริงอนาคตที่ฝันไว้ร่วมกันดับวูบ
หนูโทษทุกอย่างแม้กระทั่งโทษแฟนที่ใจร้ายทิ้งเราไปเรายังไม่ได้ร่ำลากันเลยสักคำ
หลังจากที่ชนตั้งสติได้ชนก็รีบไปงานเขาค่ะ
ได้แต่นั่งมองรูปหน้าศพนิ่งตลอดสามวันที่จัดงาน
วันเผาชนก็ยังพูดกับเขาในใจว่าถ้าเธอรักฉันจริงอย่าทิ้งเขาไปนะ
ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันตามเธอไปเธอต้องมาอยู่ใกล้ๆ
ทำให้เรารู้สึกว่าเธอและเรายังอยู่กันตลอดเวลา
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ สิบสาม ปีค่ะ
ไม่ว่าชนจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรชนจะรู้สึกได้ว่าเขาอยู่กับชนทุกที่
บางครั้งชนก็เห็นเขามานั่งมองชน บางคืนเขาก็มาลูบหัวเราเหมือนที่เขาเคยทำ
เวลาขับรถไปไหนคนก็จะเห็นว่ามีผู้ชายมานั่งอยู่ที่เบาะข้างๆคนขับเสมอ
ที่สำคัญเวลาชนเริ่มเปิดใจคุยกับใครคุยได้สักพัก
คนคุยก็จะหายไปบ้างทะเลาะกับเราบ้าง
ด้วยสาเหตุที่ว่าเขาได้ยินเสียงผู้ชายพูดคุยอยู่ข้างเราตลอด
บางทีก็มีเสียงจากฝั่งชนว่าชนมีแฟนแล้วอย่ามายุ่ง
หรือเวลาวีดีโอคอลก็จะเห็นผู้ชายเดินไปเดินมาในห้องบ้าง
ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่แสดงว่าเขายังอยู่กับชนค่ะ
มันอาจจะเป็นความผิดของชนที่ไปรั้งเขาเอาไว้ตั้งแต่แรก
ซึ่งหลังชนพยายามหาวิธีเพื่อปลดปล่อยเขา
แต่พระและหมอดูหลายๆท่านบอกว่าเราไปรั้งเขาเองนะ
เขาห่วงเราเอาไว้เมื่อถึงเวลาของเขาเขาจะไปเอง

ชนก็พยายามพูดกับเขาว่าไม่ต้องห่วงชนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว
ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ชนควรทำยังไงดีคะพี่อ้อย
ชนอยากให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดีมีวิธีการไหนไหมคะ
ที่จะแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ได้แล้วให้ชีวิตของเราได้เดินหน้าต่อ
โดยไม่ต้องมานั่งติดบ่วงกันแบบนี้ อืม เป็นคำถามหนึ่งที่พี่ตอบคนเดียวไม่ได้จริงๆน้องชน
พี่ก็เลยไปพยายามตะเวนหาคำตอบมาให้น้องแทบทุกศาสตร์เลยค่ะ
ทั้งทางสายมู และคราวนี้เนี่ยอันนี้เป็นคำตอบทางสายมูก่อนนะ
เขาบอกว่าต้องมีพิธีในการถอนคำสัญญาค่ะ
อันนี้เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้แต่ทำไว้ก็ไม่เสียหลายนะจ๊ะ
เขาให้บูชากลางแจ้งด้วยหมากพลูดอกรักแล้วก็พวงมาลัย
ก็มีบทสวดแบบนี้ค่ะเขาให้ตั้งนโมสามจบเนาะ

เกิดวันที่นี้นี้เดือนนี้ปีนี้
หากตัวข้าพเจ้าเคยให้คำสัญญาไว้กับคนรักว่าจะรักกันตลอดไปและจะไม่นอกใจ
จะไม่เลิกราจะอยู่ดูแลกันขอให้ทุกทุกท่านทุกพระองค์โปรดเมตตา
สิกรรมให้แก่ตัวเรา ถ้าหากว่าตัวข้าพเจ้าหรือตัวเรามีเจ้าของติดตัวมาตั้งแต่อดีต
ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวเหมือนคนปกติทั่วไป
แต่ถ้าน้องมีชื่อของแฟนก็ระบุได้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่ตามติดกันมา
ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ใครก็ตามเคยสร้างเวรกรรมต่อตัวเราไว้
หรือตัวเราเคยสร้างเวรกรรมต่อใครไว้การยื้อการรั้งของเราไม่ว่าจะเป็นพบชาติไหน
ขออโหสิกรรมขอให้คำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้และปัจจุบันนี้ เราขอเลิกแล้วต่อกัน
ยุติกันณเวลานี้ขอให้ต่างคนต่างเป็นอิสระด้วยเถิด
เสร็จปั๊บก็สาธุสามครั้งแล้วก็เอาสิ่งของที่เตรียมเอาไว้เนี่ยวางไว้กลางแจ้งเลยนะคะ
อันนี้พี่อ้อยไปหาข้อมูลมาให้นะหรือแม้กระทั่งน้องทำบุญเมื่อไหร่
ก็อธิษฐานให้เขาเอ่ยชื่อเขาและบอกว่าขอให้เขามีความสุข
ไม่ต้องห่วงเราแล้วเขาจะอยู่ในใจของเราเสมอ
หรือหากว่าน้องเจอใครหรือแม้แต่ก็อยากคุยกับคนนี้ค่ะ
อยากจะลองคบดูชวนกันไปทำบุญให้เขาค่ะ
นั่นคือการแก้ปัญหาในศาสตร์ของความเชื่อ คราวนี้ถ้าเป็นศาสตร์ของสติ
ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าอย่าเพิ่งไปยึดติดกับอะไรมากมายค่ะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แค่ชีวิตของเขาดับไวจนหัวใจเรารับมือไม่ทัน
เราใช้วิธีการดึงเขาไว้อยู่กับเรา จริงๆไม่แน่นะ
เขาอาจจะจากเราไปตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ได้แต่จิตใต้สำนึกของเรา
ยังฝังเขาไว้อยู่ข้างในอะค่ะจิตที่ยึดติดก็ไม่มีใครมีความสุขนะน้องนะ
ทั้งเขาและเราต้องยอมรับว่าบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำ
วันที่จากกันไปไม่ว่าจะจิตจะผูกกันแค่ไหน
ยังไงท่านก็อยากให้ลูกมีความสุขอะค่ะนับภาษาอะไรกับแฟน
เขาไม่อยากเห็นเรามีความสุขหรือน้อง เชื่อไหมพี่ยังเคยคิดเล่นๆกับตัวเองนะคะ
ถ้าวันหนึ่งมีอะไรที่ทำให้พี่ต้องจากโลกนี้ไปก่อน สิ่งที่พี่อยากให้เป็นมากที่สุดก็คือ
ให้คนที่เขายังอยู่มีความสุขให้ได้มากที่สุดไม่ต้องยึดติดกับพี่ค่ะ
ช่วงเวลาที่มีกันเรามีความสุขที่สุดแล้ว เมื่อเราเป็นความสุขให้เขาไม่ได้อีกแล้ว
ควรให้เขามีความสุขในทางที่เขาควรจะเป็น พี่ก็บอกตัวเองแบบนี้ทุกวัน
ขอให้เธอมีความสุขที่เห็นฉันมีความสุขนะ ไม่ใช่แค่บอกเขา แต่บอกกับเราด้วย
วิธีคิดจะทำให้ชีวิตรอดเสมอ อันนี้คือวิธีคิดแบบพี่อ้อยนะคะ
คือเป็นสติอะเนอะอีกวิธีหนึ่งพี่ไปปรึกษาจิตแพทย์มาให้ด้วย
พี่ไปถามน้องหมอเอิ้นพิยดาค่ะ น้องเขาแนะนำว่าบางทีเรื่องของจิตใจ
คนที่เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่จะเกิดปมที่มันอยู่ในใจอะค่ะ
เหมือนเราสร้างสิ่งที่ยึดเหนียวใจของเราเอาไว้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้นะ
มันมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษที่อาจจะยากหน่อยนะคะแต่อธิบายง่ายๆคือ
ภาพที่เห็นบางทีเป็นสิ่งที่เราอยากให้เป็นค่ะ เหมือนบางครั้งที่เราคิดว่า
เราได้ยินเสียงโทรศัพท์ทั้งที่ไม่มีใครโทรมานะ
หลายๆครั้งที่ความเจ็บปวดเสียใจและสูญเสียทำให้เรามีภาพบางภาพที่เราสร้างเอาไว้
เราเชื่อไปว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ถ้ามันมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตมากๆนะคะ น้องหมอเอิร์ธบอกว่าลองคุยกับจิตแพทย์ก็ได้
วันนี้เราเลิกคิดแล้วล่ะว่าการพบจิตแพทย์เป็นเรื่องใหญ่
หรือว่าเฮ้ยฉันไม่ได้บ้าไม่เกี่ยวกับบ้าไม่บ้าค่ะ
เราแค่หาทางหรือหาวิธีให้สภาวะจิตใจของเราดีขึ้นเท่านั้นเอง
พี่หาคำตอบมาให้ทั้งสามแนว ทั้งแนวสายมู แนวสติแบบพี่อ้อย
และแนวทางจิตแพทย์แล้วแต่น้องจะเลือกทำในแนวไหนนะคะน้องชน
หรือทำไปซะทุกแนวเลย คนเรารักกันอยากให้คนที่เรารักมีความสุขทั้งนั้นค่ะน้อง
ไม่ว่าจะเป็นน้องหรือแฟนน้องที่จากไปก็ตามถ้าเรายึดติดกับสิ่งใดแล้วทุกข์
ลองค่อยๆปล่อยมันอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะ
คิดถึงเขาเมื่อไหร่ก็บอกเขาว่าเราขอบคุณที่ช่วงเวลาหนึ่ง
เราได้มีความรักที่ดีเป็นรักแท้จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลย
ตอนนี้เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและขอให้เธอมีความสุขไปด้วยกันนะ
ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเสมอในชีวิตเรา
พี่ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ชนเล่าไม่ใช่เรื่องจริงพี่ว่ามันสามารถเป็นได้
และพี่เป็นคนเชื่อเรื่องดวงจิตด้วยบางคนจากโลกนี้ไปแต่ดวงจิตเขายังอยู่
ไม่ควรจะเอาดวงจิตของใครมายึดติดกันไว้จะเป็นดวงจิตของเราหรือดวงจิตของเขาก็ตาม
รักใครยิ่งต้องปล่อยให้เขามีความสุขในทางของเขาพี่เชื่อแบบนี้นะคะ
เผื่อว่าน้องชนจะลองใช้วิธีการแนวทางแบบไหนก็ได้
เผื่อทำให้ชนสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ก็แชร์กันเข้ามาได้นะคะ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร